มาดูอุบัติเหตุนะคะแต่อุบัติเหตุนี้เกิดจากสุนัข
ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ทราบเลยนะคะว่าเป็นสุนัขที่เลี้ยงไว้
หรือว่าแค่ให้อาหารมันแล้วมันอยู่แถวนั้น
เป็นลักษณะของสุนัขจรจัดนี้นะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดกระบี่
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้จะเห็นว่าเมื่อสักครู่นี้
รถจักรยานยนต์จอดนะคะผู้ชายคนนี้เป็นคนซ้อนเขาลงมาจากรถ
หมาสองตัวค่ะวิ่งไล่กัดแบบเนี้ยแล้วผู้ชายคนนั้นวิ่งไปกลางถนน
จังหวะนั้นรถจักรยานยนต์มาพอดีชนกันปั้งค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางดึกของยี่สิบห้ากันยายนที่ผ่านมา
เนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่มูลนิธิ กระบี่พิทักษ์ประชา
ได้รับแจ้งว่ามีผู้ประสบเหตุเป็นอุบัติเหตุ
รถจักรยานยนต์ชนคนได้รับบาดเจ็บพอไปถึงจุดเกิดเหตุนะคะ
คนที่บาดเจ็บค่อนข้างสาหัสก็คือคนขี่รถจักรยานยนต์
อายุประมาณสามสิบปีค่ะศีรษะกระแทกพื้น
ตอนนี้รักษาตัวอยู่นะคะที่โรงพยาบาลกระบี่
ส่วนผู้ชายที่วิ่งหนีสุนัขที่วิ่งหนีออกไป
ถูกรถจักรยานยนต์ชนบาดเจ็บที่ขาค่ะ
อนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วนะคะ
เบื้องต้นไม่มีการออกมาแสดงความรับผิดชอบใด
จากเจ้าของสุนัขกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
สอบถามคนที่อยู่แถวนั้นค่ะ
เขาบอกว่าเจ้าหมาสองตัวเนี่ย
เป็นหมาของบริษัทขายรถยนต์แห่งหนึ่ง
ปล่อยหมาออกมาหลังปิดทำการทุกวันเลย
หมาสองตัวนี้มักจะออกมาเห่า
และไล่กัดผู้คนที่สัญจรผ่านบริเวณนั้นประจำ
เคยเตือนรอปภของบริษัทแล้วหลายครั้ง
แต่ก็ยังมีการปล่อยหมาออกมาอีกนะคะ
เอาให้ชัดนะคะบริษัทขายรถยนต์ที่เป็นเจ้าของหมาเนี่ย
เลี้ยงหรือไม่เลี้ยงถ้าเลี้ยงดูแลให้ดีค่ะ
อืมโอ้โหเนี่ยคนเจ็บเลยนะ